เรื่องของโศกนาฏกรรมอีไทวอนกันก่อนที่เกาหลีใต้
เชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะเพราะว่าเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเอง
เหตุมันเกิดก่อนช่วงเทศกาลฮาโลวีนและแน่นอนในเหตุนี้นะคะ
มีคนไทยเสียชีวิตหนึ่งคนนั่นก็คือครูแบมแบมค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะร่างของครูแบมแบมก็ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะคะ
บรรยากาศทางบ้านก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
นี่เป็นบรรยากาศที่สนามบินไปรับร่างของครูแบมแบม
เมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพครูแบมแบมเหยื่อโศกนาฏกรรมอีแทวอน
คืนแรกก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ทางด้านคุณแม่ของครูแบมแบมนะคะก็เล่าให้ฟังด้วยว่า
ก่อนที่จะได้รับข่าวร้ายค่ะลูกเนี่ยโทรมาบอกเล่าความฝันด้วยค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนค่ะงานศพของนางสาวณัฐนิชามาแก้วหรือว่าครูแบมแบม
ครูแบมแบมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะเสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมอีเทวอนที่เกาหลีใต้ค่ะ
งานศพของครูแบมแบมจัดขึ้นภายในบ้านพักเลขที่ สี่สิบ หมู่เก้า ในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
บรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
บรรดายญาติญาติและเพื่อนบ้านค่ะเดินทางมาร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ทางด้านนายสาคอนมาแก้วอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นคุณพ่อของครูแบมแบมนะคะ
ได้ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยที่ได้ช่วยเหลือในการนำร่างของลูกสาวส่งคืนกลับมาสู่ประเทศไทยค่ะ
ทางด้านนางหนามาแก้วค่ะคุณแม่ของครูแบมแบมบอกเล่ากับทีมข่าวไทยรัฐว่าก่อนเกิดเหตุนี้นะคะ
ลูกสาวเนี่ยโทรมาหาแล้วก็ถามถ่ายที่บ้านในเรื่องของสารทุกข์สุขดิบมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณปู่ยังสบายดีไหมพ่อแม่อยู่ดีหรือเปล่า
ก็ตอบลูกสาวไปบอกว่าทุกคนสบายดีไม่มีใครเป็นอะไรเลย
ลูกสาวก็เล่าให้ฟังด้วยว่าที่ถามแบบนี้เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยฝันร้ายฝันว่าฟันหน้าเนี่ยร่วง
ซึ่งเรื่องการฝันว่าฟันร่วงเนี่ยชาวบ้านหรือว่าคนทั่วไปเขาเชื่อกันนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นเหตุลางร้ายว่าจะมีใครเสียชีวิต
คุณแม่ก็บอกว่าคิดซะว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีแล้วกัน
ก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นลางร้ายนะฮะ
ได้ยินแต่คำบอกเล่าว่าถ้าฝันฟันหน้าร่วงเนี่ยเขาว่าญาติผู้ใหญ่จะเสีย
และก่อนวันเกิดเหตุค่ะลูกสาวเนี่ยก็โทรมาหาด้วยนะบอกว่าแม่หนูขอไปเที่ยวกับเพื่อนที่เกาหลีนะ

ลูกสาวก็บอกว่าขอนะแม่นะงานแบบนี้มีปีละครั้งเท่านั้นเอง
พอรุ่งเช้ามาคุณผู้ชมคุณแม่ก็พยายามโทรหาติดต่อครูแบม
แบมเพราะปกติเขาคุยกันทุกวันอยู่แล้ว

คุณแม่ก็เลยคิดว่าอ๋อลูกคงไปเที่ยวเมื่อคืนนี้

ใช่คุณแม่ก็คงคิดแบบนั้นอย่างที่คุณเชอรี่บอกว่า
คุยด้วยกันทุกวันโทรหาคุณแม่ค่อนข้างสนิทกัน
แล้ววันก่อนที่มันจะเป็นวันฮาโลวีนสามสิบเอ็ดจริงเนี่ย
คือมันมีการจัดงานไงที่เทวอน
เธอก็เลยบอกไปแหละก็บอกแม่ขอแม่ว่าจะไปเที่ยวนะที่ย่านนี้ตรงนี้
ไปกับเพื่อนแต่จริงกับคุณแม่ก็เหมือนกับมีทักท้วงแล้วว่า
ไปกับเพื่อนคนไทยหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เพื่อนคนไทยอย่าไปเลย
แต่เธอก็บอกเป็นเพื่อนชาวเกาหลีด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าแม่มันมีปีละครั้งเอง
แล้วแม่วันนั้นที่เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังเนี่ย
แม่ร้องไห้ทั้งน้ำตาแล้วเหมือนกับโทษตัวเองว่า
ถ้าวันนั้นห้ามลูกแบบจริงจังเนี่ยไม่ให้ไป

ก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา

เพราะมันก็เป็นเทศกาลที่หลายคนเขาก็ไปกันนะฮะ
ใช่ค่ะสำหรับการสวดพระอภิษฐรรม
จะมีการจัดขึ้นเป็นเวลา ห้า วันค่ะ
และจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้
เวลา สิบห้า นาฬิกาที่วัดเมนปากห้วยขอนแก่น
อยู่ห่างจากบ้านของครูแบมแบมประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
ทีมข่าวเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ

ครอบครัวก็ยังคงทำใจไม่ได้อยู่นะคะ